มากันที่สถานีตำรวจภูทรชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
วันนี้เหล่าบรรดาคุณตำรวจที่โรงพักเนี่ย
เขาพร้อมใจกันออกมาร่วมกันทำกิจกรรม
ตามโครงการสายตรวจต้นแบบ

เป็นสถานีตำรวจต้นแบบแห่งความพอเพียง
กิจกรรมในวันนี้เริ่มตั้งแต่หน้าลานสถานีตำรวจนะครับ
ด้วยการตีเส้นจราจรเป็นที่จอดรถ
แล้วก็พากันตัดแต่งต้นไม้บริเวณสถานีตำรวจให้ดูสะอาด
แต่ว่าการที่จะเป็นโรงพักหรือสถานีตำรวจต้นแบบความพอเพียงนั้นแน่นอน

เพราะว่าที่นี่ยังมีการสืบสารและตามรอยหลักเศรษฐกิจพอเพียงอีกหลายอย่างนะ
ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเนื้อที่ว่างเปล่ารอบโรงพักเพื่อปลูกผักสวนครัว
ซึ่งแปลงผักที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
มีทั้งบวบถั่วภูมะเขือชะอมมะนาวกล้วยและสารพัดผักอีกหลายชนิดครับ
ทั้งหมดนี้ปลูกเพื่อเอาไว้ให้ครอบครัวข้าราชการตำรวจเก็บไปประกอบอาหาร
อีกทั้งยังนำบางส่วนนะครับมาจัดทำเป็นโครงการอาหารกลางวันเลี้ยงตำรวจ
และยังเหลือแจกจ่ายฟรีให้กับประชาชนที่มาติดต่อราชการอีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นโรงพักต้นแบบความพอเพียงของจริงเลยทีเดียว
ต้องชื่นชมคุณตำรวจที่นี่ด้วยนะครับ